หากพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในเวียดนาม

ก็คงหนีไม่พ้นโฮจิมินฮานอยฮอยอันเวนะครับ
แต่ว่าที่จริงแล้วเวียดนามยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกหลายแห่ง
ที่กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาพื้นที่
เพื่อรอต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศ
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ของประเทศนะครับ
ที่มีเกาะแก่งสวยงามอยู่เป็นจำนวนมาก
คุณจุธารัฐเอี่ยมอำพันธ์จะพาไปชม
สถานที่ท่องเที่ยวที่รอการค้นหาเหล่านี้ครับ
เกาะหลีเซินเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดกวางหงาย

โดยอยู่ห่างจากเมืองฮอยอันจังหวัดกวางน้ำ

นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นเครื่องบินมาลงที่สนามบินท้องถิ่นได้
จากนั้นต่อรถไปอีกราว ห้าสิบ กิโลเมตร

เพื่อเดินทางต่อโดยเรือไปที่เกาะ

ห่างจากแผ่นดินใหญ่ประมาณ สิบห้า ไมล์ทะเล
ใช้เวลาเดินทางจากฝั่งราวหนึ่งชั่วโมงครึ่ง

มีประชากรอาศัยอยู่เพียงไม่กี่หมื่นคน

เนื่องจากมีสภาพพื้นที่เป็นเกาะที่งดงาม

หาดทรายขาวและอาหารทะเลสด
เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการดำน้ำ

เยือนหลีเซินเป็นจำนวนนับพันคน
ส่วนใหญ่แล้วเป็นชาวเวียดนาม
นอกจากนี้เกาะหลีเซินยังมีความสำคัญ

ซึ่งปกครองเมืองเว้ในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด

เนื่องจากต้องเผชิญกับคลื่นลมแรงและพายุ
ทำให้ญาติพี่น้องของทหารเหล่านี้
ต้องทำหลุมศพหรือสู่สารเปล่า

ทุกปีจะมีการทำพิธีรำลึกถึง

แม้ปัจจุบันจะถูกจีนเข้ายึดพื้นที่
และอ้างกรรมสิทธิ์ก็ตาม
ลงมาทางตอนใต้ของเวียดนามในจังหวัดเกียงยัง

เกาะฟูกวกนับเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญแห่งใหม่

ได้กับไข่มุกของทะเลตะวันออก

การเดินทางไปยังเกาะฟูกวกสามารถเดินทางไปได้

โดยออกจากท่าเรือเมืองหาเตียน

จะใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้น
รวมทั้งยังสามารถขึ้นเครื่องบินตรง

โดยใช้เวลาราวหนึ่งชั่วโมง

ส่งผลให้เกิดโครงการพัฒนาพื้นที่
ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา
ทั้งการพัฒนาพื้นที่ชายหาด

ที่สร้างไว้เตรียมรองรับนักท่องเที่ยว
ซึ่งที่นี่มีห้องพักรองรับนักท่องเที่ยวมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ห้อง
รวมทั้งบริเวณใกล้กันค่ะก็อยู่ในเครือเดียวกัน

ยังคงมีลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชาวเวียดนาม
โดยราคาห้องพักอยู่ที่ราว หกพันห้าร้อย บาท

ส่วนใครจะเลือกท่องเที่ยวสวนน้ำสวนสนุก
ก็สามารถเดินทางไปได้โดยรถรับส่งของโรงแรม
ใช้เวลาเพียงไม่เกิน ห้า นาทีเท่านั้น
จากโครงการก่อสร้างแหล่งท่องเที่ยวครบวงจร

ก่อฟูกวกยังมีโครงการก่อสร้างกระเช้าเคเบิล
ข้ามเกาะขนาดใหญ่เป็นระยะทางยาว เจ็ดจุดเก้าเก้า กิโลเมตร
เพื่อหวังย่นระยะเวลาในการเดินทาง
รวมทั้งเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ให้มาท่องเที่ยวยังเกาะแห่งนี้มากขึ้นในอนาคต

คาดว่าจะแล้วเสร็จใน หนึ่งถึงสอง ปีนี้
อกจากนี้ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์
อย่างเรือนจำเก่าของรัฐบาลไส้ง่อนในยุคสงครามเวียดนาม
ซึ่งมีการจำลองบรรยากาศเสมือนจริง
พร้อมทั้งคำบรรยายให้นักท่องเที่ยว
ได้ร่วมย้อนประวัติศาสตร์กันอีกครั้ง
และหากใครจะหาของฝากของดีบนเกาะฟูกวก
ก็คือน้ำปลาแท้ที่ทำมาจากปลาไส้ตันร้อยเปอร์เซ็นต์

จะมีราคาสูงกว่าหลายเท่าตัว
แต่คนที่ได้ลองยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า
นี่คือของดีของเกาะแห่งนี้อย่างแท้จริง จุฑารัตน์เอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน